คุณเป็นยิ่งหนี
เชิญเลยค่ะ แจ้งตำรวจมาแล้วตำรวจจะพูดอะไร เรื่องนี้มันเป็นเรื่องภายในของพวกเราใส่หน้ากากไม่ใส่หน้ากากเราคุยกันแค่เนี้ย อันนี้ก็ปัญญาอ่อนอีกแล้วเป็น

หน้ากากมีไหมครับเอาใส่หน้ากากให้ใคร อยู่บ้าน
แค่ลืมแค่ลืมลงมา

ขึ้นบ้านฉันฉันไม่เข้าใจ และอย่ามาเวอร์อย่ามาพูดอย่างนี้เป็นทิฐิ
อย่ามาบอกว่าจะเรียกตำรวจเวอร์ไปเปล่าเรื่องแค่นี้ก็แค่มาคุยกันอย่าเวอร์
แค่ไม่ใส่หน้ากากไม่ขึ้นบ้าน สายตรวจคือเป็น หัวหน้า ทำตามหน้าที่ครับ ทำตาม
กฎระเบียบมี คุณไม่มีแหคุณก็ต้องซื้อ คุณซื้อตึก ไม่มีสถานที่ไหนที่ อยู่บ้านฉันเยอะฉันแค่ลืมฉันแค่ลงมา
ไม่รู้จัก พูดอย่างนี้นะ แต่ต้องตัวผม ผมถามว่า
ใช่ผู้จัดการหรือเปล่า ไม่คุณใช่ผู้จัดการหรือเปล่า อย่ามายุ่ง
มาใส่อะไรรป ภ เดี๋ยว ก่อนผมคุยกันเรื่องคนละเรื่องนะคุณก่อน คุณ
หรือเปล่า คุณใช่คุณสุพรรณหรือเปล่า แล้วทำไมครับ

เธออย่านะ